ดาวดาวดาวดาวดาว
中国からの観光客が今、タイの空港に到着し。
เสื้อเหลืองนั่งลงไปนั่งลงไป ผมไม่ให้ไลฟ์สดจะไลฟ์
เหรอ
你好，你好，你好。
你好你好。 Welcome to ไต้หวัน。
สวัสดีครับ
หลาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตนะครับ ตรงนี้ Another thing, another thing.

しました。 ไม่ไม่ได้บัง Is he? Yeah, yeah, เขาถ่ายอะไรอะ
เคได้ ล้วงเปิดเลย

ไม่เชื่อเลย

โอเค